เชื่อเรื่องการศักดิ์ฮนุมานไหม สมัยก่อนเนี่ย อืม
ตอนผมเรียนประถมเนี่ยมีรุ่นน้องนะ มันบอกว่าสักหนุมานเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็จู่ก็ไล่ลำอะไรก็ไม่รู้
แล้วไปมีเรื่องกับเพื่อนคนอื่นครับเหตุการณ์นี้คล้ายกันคุณผู้ชม
หนุ่มคนนี้ศักดิ์ฮนุมานแล้วคลั่งครับเคยปีนต้นไม้มาแล้ว
แล้วรอบนี้ถือมีดดาบไปทำร้ายคนอื่น
บอกให้วาง วางวางอาวุธลงดิ มึงวางดิ

มาดิ

ไม่มีใครหนูอยากหนู

ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ตอนแรก

หนึ่งด้าม แล้วก็มีปล

ในอ่าวโกเนี่ยนาย

ครับ เพื่อนของนายอ่าว

พนักงานสอบสวนก็ส่งร่างของผู้